กิ่งก้านใบเชิบไปก้านกิ่ง เปลือกก็ได้ลำต้นอะไรพวกนี้
รากรวมไปถึงใบแต่อย่างนี้เขาบอกว่าต้องไม่มียอดหรือช่อดอก
ติดมาด้วยนะถ้าจะเอาไปใช้ทำนู่นทำนี่อะ ค่ะแล้วนอกจากนั้นยังมี
เมล็ดกัญกัญชากัญชงด้วย เออน้ำมงน้ำมันสารสกัดจากเมล็ดกัญชงเนี่ย
ก็ต้องใช้อย่างถูกกฎหมายค่ะคำถามมันเกิดขึ้นง่ายมากเลย
คุณชิสา อย่างแรกเลยก็คือถามหน่อย เอาว่าอย่างแรกเลย
กฎหมายแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยสูบกัญชาผิดไหม เออเอาใครอยากรู้
ส่งไลน์มาคุยนะคะ สูบผิดไหมคุณชนะ ค่ะ ถามคุณตำรวจมาแล้ว
ถามทางด้านพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเผยว่าการสูบกัญชาไม่มีความผิด
แต่การสูบกัญชาในที่สาธารณะรบกวนผู้อื่นจะมีความผิดตามพรบ.
สาธารณสุขพศสองห้าสามห้า มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ
ใช่รวมถึงการจัดปาร์ตี้กัญชาก็ผิดด้วยนะ ถูกต้องไม่ใช่ว่าเฮ้เราแห่แหนกันเป็นปูไปสูบ
ไม่ได้อาจจะสูบส่วนบุคคลได้นะคะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง การปลูก จะปลูกยังไง ก็คือ อ่า ปลูกได้เลยหรือเปล่า
ลูกได้เลยหรือเปล่า ต้องขออนุญาตก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ต้องขออนุญาตใครไหม
อาจจะไม่ต้องขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังแต่เขามีแอปพลิเคชัน
นี่เลยค่ะ มีเว็บไซต์ให้ไปลงทะเบียนกันนะครับ
ทำให้ถูกต้องตามนี้บางคนติดตั้งในแอปก็ว่ากันไป
หรือจะเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ซึ่งตอนนี้

รวมไปถึงเรื่องของสิ่งที่ต้องรู้อย่างหนึ่งคือ
ถ้าจะนำข้ามแดนมาก็ยังผิดกฎหมายนะคะ
จริงมันมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะ
แต่มันอยู่ที่ว่าจุดประสงค์ของคุณจะเอาไปทำอะไร
เพราะฉะนั้นต้องดูตามข้อกฎหมายให้มันถูกต้องด้วย
ดิฉันเคยได้ยินว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย
กัญชานี่จะเป็นเรื่องจริงแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมอย่างน้ำต้มไก่
ก็จะมีรสชาติที่มากขึ้น

มันก็จะยิ้มอย่างมีความสุข
อะเล่าไปกึ่งขำกึ่งสาระแต่ท้ายที่สุดนะถ้าจะเอาไปใช้การจริงต้องศึกษา
คือก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่ากัญชาเนี่ยมันมีประโยชน์ขณะเดียวกันมันก็มีโทษด้วย

เพราะฉะนั้นผมบอกไว้ก่อนมันไม่ใช่ว่ามันเหมาะกับทุกคนนะ
บางคนเขาก็ไม่ไม่เหมาะที่จะใช้

ถูกค่ะเพราะฉะนั้นก็คือพิจารณาดูนะคะไม่ได้ว่าเปิดสายเสรีแล้วฉันจะไปเสพไปสูบก็ไม่ใช่
ใช่วันนี้เรื่องราวของเราเนี่ยนอกเหนือจากกัญชามันยังมีอีกมากมายหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในสบัดข่าวเด็ด
พี่ชายคลั่งครับทำร้ายไม่เว้นน้องงานนี้อารวาสจนน้องต้องหนีจากบ้านครับ
ทะเลาะโหดผัวเมียทะเลาะอารมณ์ขึ้นจนจับสาวโยนน้ำเอ้าเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตาม
เรื่องนี้อุทาหรณ์สอนใจจะหยิบของแล้วมอไซค์ล้มแล้วเอ้าดันเผลอไปบิดพุ่งชนซะเต็มเหนียวขนาดนี้
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราได้นะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะใครที่สนใจเรื่องของกัญชาเมื่อกี้เราคุยเกริ่นกันไปแล้วเผื่อบางคนยังอารมณ์ค้าง
ก็คุยได้หรือประเด็นอีกมากมายต้องคอยติดตามดูนะคะ
เรื่องของพิษภัยยาเสพติดเรามีให้ได้ดูกันจะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ช่วยกันดูแลจริง
เรื่องนี้ครับจากพี่ชายที่แสนดี คอยดูแลคนในครอบครัวพอหันเหชีวิตไปเสพยาโอ้โหจากคนดีพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ค่ะ
เออใจมึงได้ทำให้ดีทำงานเฉยค่ายา กูจะกูไม่ทำได้กูไม่ค่ายกัน ใครขายยามึงเหรอเรียก

ดราม่ายิ่งกว่าละครฮะ สุดเลยค่ะ
เหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวในคลิปนี้
เอาจริงมันยาวประมาณสักนาทียี่สิบวิ
เราตัดมาให้ดูแบบช่วงที่แบบว่าเริ่มคุ้มคลั่งแล้วแหละ
คือตอนแรกก็มีการโต้เถียงอะเนาะ

น่าจะเป็นเรื่องที่พี่ชายเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เถียงกันอยู่พักหนึ่งตัวคนเป็นพี่เนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้ว

แล้วเดินไปหยิบมีดพระมาไล่ฟันน้องสาวตัวเอง
ตัวน้องสาวเองก็สู้กลับนะพยายามยื้อแย่งมีด
ท่ามกลางเสียงตะโกนห้ามไงญาติญาติในนั้นมีทั้งเด็ก
ผู้เท่าผู้เท่าใช่คนแก่คุณยายก็มาด้วยค่ะ
โอ้โห คนในบ้านอยู่ไม่เป็นสุขร้องไห้เสียงหลงเลยครับ
ค่ะคือหญิงสาวอายุสิบแปดปีเนี่ยถูกพี่ชายทำร้ายนะคะ
เธอก็เลยนำคลิปนี้มาร้องเรียนสื่อ
บอกว่าเธอและพี่ชายรวมทั้งญาติญาติเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านพักแห่งหนึ่ง
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก่อนหน้านี้นะพี่ชายเนี่ยเป็นคนน่ารักแสนดี
ทำกับข้าวให้เธอกินค่ะคือดูแลบ้านดูแลครอบครัวดีมาก
จนกระทั่งว่าพี่ชายเนี่ยเผลอไปเสพยาเสพติด

จากนั้นพฤติกรรมก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
จากคนดีกลายเป็นคนคุ้มคลั่งเป็นคนบ้าทำร้ายร่างกาย
และครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ
บอกเกือบตายอะ รอดตายมาได้ทุกวันนี้ก็ยังหวาดกลัวอยู่เลยอะ
กลัวจนกระทั่งว่าไม่กล้าจะอยู่บ้านแล้วคุณชนะ
ต้องหนีไปอยู่บ้านเพื่อนค่ะเพราะไม่รู้ว่าพี่ชายเนี่ยจะมาทำร้ายอีกเมื่อไหร่
จากครอบครัวที่อบอุ่นคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะ
อยู่ยาเสพติดมาทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดปัญหาแบบนี้
เธอบอกว่าไม่ไหวแล้วแบบนี้นะไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจก็ทำได้เพียงลงบันทึกประจำวัน
เพราะมองว่าเป็นเรื่องของครอบครัวอยากจะให้คุยกันเองอะค่ะครับ ตำรวจมาช่วงเย็นค่ะ แล้วเขา
โอ้โหฟังแล้วก็เศร้าใจนะเนี่ยฮะตัวน้องสาวบอกสองครั้งแล้วนะ
ถ้ามีครั้งสามนี่หนูอาจจะตายก็ได้
ฟังแล้วน่าตกใจ ไปบอกตำรวจแล้วตำรวจว่ายังไง ค่ะ
ตำรวจ บอกว่า เป็นเรื่องใน ครอบครัวอยากจะให้เคลียร์กันเองโรงเรียน พร้อมกัน ได้ทำรายงานได้
ผมก็เข้าใจทางตำรวจนะบางทีแบบว่า
ก็อยากจะให้คนในครอบครัวเขาจัดการกันก่อน
ท่านก็ไม่ได้มีหลักฐานหรือไม่ได้เป็นความผิดที่มันทำให้เกิดความเสียหาย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเธอมาร้องสื่อแล้วเป็นข่าวแล้วผมว่า
วิงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเลย
ให้พาไปบำบัดดีไหม ถูกต้องครับคุณชิสา
จะได้ทำให้คนที่เขาติดยาเสพติดหลงผิดไปใช้ยา
กลับมาเป็นคนดีแบบเดิม ใช่ค่ะมันมีโอกาสนะเลิกได้นะคะ
อยู่ที่ใจอยู่ที่กำลังใจด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อยากจะให้พี่ชายเนี่ยนะ
กลับเนื้อกลับตัวใหม่ถ้าสมมุติว่ามันแบบทนไม่ได้ที่ต้องเสพ
ขอให้นึกถึงหน้าน้องหน้าแม่ไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้รวมไปถึงวิงวอน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลงไปช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยนะครับ
จากปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสังคมได้เลยนะคะ หนึ่งปัญหาสังคมเหมือนกัน ครับ
เรื่องของการทะเลาะวิวาดกันระหว่างสามีกับภรรยา
สามีนี่นะอารมณ์แบบขึ้นสุดแล้วจับภรรยาจะเหวี่ยงลงสะพานแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่โชคดีค่ะมีคนมาช่วยไว้ทัน
ค่ะ ถ้ามึงไม่อยากไปกับกูมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ไม่มีใครช่วยเลย

โอ้โห

เหตุการณ์มันน่ากลัวมากคุณชิสาดูตอนนี้ดิ
เอาสามีวิ่งไล่ภรรยาภรรยาก็วิ่งหนีนะคะ
แถมพูดบนกราดาว่ามายุ่งทำไมมายุ่งทำไม
คือจับตัวภรรยาได้ล็อกคอแล้วกำลังจะเหวี่ยงลงน้ำ
คนถ่ายคลิปก็คงอยู่ไกลถูกไหมคุณชนะก็คงช่วยไม่ได้

แต่ว่าท้ายที่สุดเราจะเห็นมีพลเมืองดีค่ะ
ต้องนับถือใจจริงนะคุณชนะ
นี่จังหวะนี้เอาหมวกกันน็อกมาแป๊ะ
ไม่ได้มีใครจุดพลุนะ ตีลงไปดังแป๊ะ เรียก สติตัวสามีน่ะ เฮ้ยยังดียังดี เออ โดนหัว เต็มๆเลยแหละค่ะ
ช่วยเอาไว้ได้ทันตัวสามีบอกเอาเป็นเรื่องในครอบครัวมายุ่งอะไร

ดูดูไล่จะไปทำร้ายพลเมืองดีอีกต่างหาก
ต้องนับถือต้องขอบคุณพลเมืองดีเลยนะคะที่ที่มามาแยกว่างี้เถอะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแถวบนสะพานปฐุมหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้ก็ต้องวิงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ช่วยเหลือดูแลหน่อยไหมเพราะไอ้สะพานตรงนี้มันก็มีเหตุอะไรน่ากลัวแบบนี้
อยู่เหมือนกันนะทะเลาะกันบนสะพานบ้างหรือจะมาโดดสะพงสะพานมันก็มีเหมือนกัน

แล้วบางทีนะคุณชนะคนทะเลาะกันก็อ้างว่าเรื่องของผัวเมียเรื่องของผัวเมีย
จริงคำอ้างนี้มันน่าจะเลิกใช้นะผัวเมียจริงทะเลาะกันก็ไม่ใช่ว่าจะเพิกเฉยนะ
ไม่มีสิทธิ์หรอกครับไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้ความรุนแรงกับใครนะครับ
ผู้หญิงโดยเพศสภาพเขาก็ไม่ได้มีแรงพออยู่แล้วอะ
แต่ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไรกันทางออกที่ดีคือสติแล้วค่อยคุยกันเนอะ

ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กแต่ว่าต้องค่อยคุยกัน

มาเรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าช้างบุก

คนกรีดยางได้รับบาดเจ็บแถมยังบุกบ้านของชาวบ้านด้วยครับ
อือเออเออ
អឺអត់មកទ្វារអឺហើយពីក៏បាញ់ទៀត โอ้โห ช้างมาครับ แล้วคนถ่ายคลิปน่าจะเป็นคนงานแถวนั้น มาแล้ว
ตกอกตกใจครับ เจ้าละมุดฮะตัวนี้มันชื่อเจ้าละมุดฮะ ชื่อน่ารักแต่ท่าทางมันไม่น่ารักเลยครับ มันบุกเข้าไปที่บ้านของคนงาน ชาวบ้านเขาก็ต้องจุดประทัดไล่เจ้าละมุดช้างป่าตัวเนี้ยออกจากพื้นที่นี้ก่อนมันมาจากไหนอะบอกว่ามันมาจากแถวอุทยานแห่ง ค่ะ แหมชื่อน่ารักเชียว ค่ะ อุ้ย
ชาติทับลาน บุกมาที่บ้านพักของคนเฝ้าสวนในพื้นที่บ้านทุ่งแฝกหมู่สามตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีพังข้าวของกระจัดกระจายเสียหายเลยครับ ค่ะ โถละมุดเอ้
ไปถามคนงานแถวนั้นนายเจริญพงศ์เหล่าพงษ์เจริญอายุสามสิบสามปีเป็นคนงานเฝ้าสวนนั่นแหละ
คนนี้เขาก็เล่าว่าตอนนั้นน่ะนอนหลับกันอยู่
มีอยู่สี่คนนะ ได้ยินเสียงสุนัขมันเห่าแปลกแล้ว ค่ะ เออ

มันเห่า ช่องช่อง

เขาบอกว่ารู้ทันทีเลยครับช้างมา
ตัวเขาเลยไปแอบดูผ่านช่องประตูก่อน

ใช้งวงเนี่ยลื้ออาหารกิน

เอางี้ล่ะครับคุณผู้ชมครับ

ทุกคนสี่คนโอ้ยไม่หลับแล้ว
กระโดดหนีตายเขาบอกกระโดดเลยนะ
กระโดดหน้าต่างบ้านหนีออกมาแล้วหนีไปที่สำนักสงครองยาทำใจ
หนีไปพึ่งธรรมะหนีไปพึ่งพระพุทธศาสนา
ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกแต่ก็หนีไปไกลก่อน
ถูกต้องแล้วสุดท้ายกลับมาดู
หนีไปพึ่งศาสนา
แต่ว่าสุดท้ายนะกลับมาดูบ้านตอนเช้า
เห็นเจ้าละมุดเนี่ยยังอยู่คุณชนะ
ก็เลยจุดประทัดไล่ตามคลิปที่เราเห็นนี่แหละ
แต่ไล่ยังไงมันก็ไม่ยอมไปนะยังคงละมุดเออยังคงมุด เจ้าละมุดยังคงมุดหาของกินในบ้าน เออนะโดยเฉ ยังคงละมุด ยังมุดหาของกินอยู่
พอข้าวสารเขาบอกว่าเป็นของโปรดมาเลยนะครับ
มันก็กินจนพออกพอใจมันก็กลับเข้าป่าไป

ถูกบุกแบบนี้โอ้โหเดือดร้อนเหมือนกันนะ
เห็นบอกว่ามีคนได้รับบาดเจ็บอันนี้ต้องดูหน่อย
ก็คือนายทองบุตรชัยเฉลิมอายุหกสิบแปดปีนะคะ
ถูกเจ้าละมุดไล่เตะตอนที่ออกไปกรีดยางพารา
คือร่างนี่กระเด็นไปแทกกระแทกต้นไม้เลยคุณดูสภาพ

คือตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นนะแต่ก็ยังพอให้สัมภาษณ์ได้

อาการก็หนักพอสมควรไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่โอ้
ส่วนภรรยาของคุณทองบุตรเนี่ยก็ป่วยติดเตียงนะ
ต้องจ้างคนมาดูแลวันหนึ่งเนี่ยสามร้อยบาท

เอางี้ละกันชาวบ้านนะครับก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ

สำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือคุณลุงทองบุตรก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน
สำหรับผู้ที่อยากจะให้ความช่วยเหลือ มาช่วยเหลือคุณลุงทองบุตร ค่ะ

เพราะว่าลุงแกก็แบบว่าทำอะไรไม่ได้แล้วจริง

อาการดีแบบไม่เต็มที่เท่าไหร่ยังต้องนอนอยู่อะ

สงสารจริงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องให้ความช่วยเหลือกันหน่อยเนาะ
เรื่องของช้างป่ากับคนนะคะมันก็พูดยากนะ
พยายามเลี่ยงแล้วกันเนอะอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องระมัดระวังมากมาก

นะคะแต่ถ้าหากมันเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเล็กเหมือนกันนะ
กรณีผู้หญิงคนนี้ค่ะมอเตอร์ไซค์เขาคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วจะก้มไปหยิบของ
แต่ทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนต่อขึ้นมาอีกเกิดอะไรไปดูค่ะ
โอ้โห มันน่าเห็นใจนะ ชัดเลยค่ะ
ก็ใช่อะสิคือผู้หญิงคนนี้ มาซื้อของเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็กำลังจะออกไปมาคล่อมรถมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วเธอก็เหมือนกับกำลังจะถอยรถออก
แต่ว่าเพราะเอิญทำของหล่น อืม อะดูนะ สักพักนะ
หมวกกันน็อกร่วง พอล่วงลงมา ค่ะ
ยังไงล่ะก้มเก็บไงอ่าในจังหวะนี้
เก็บทีนี้ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรออกจากรถอะนะ
คือก้มลงไปเก็บมาทำให้เราเสียทรงเสียการทรงตัวเออ
เตอร์ไซค์ล้มแต่ล้ม ทั้งทั้งที่มันกำลังสตาร์ทเครื่องแล้วนะ แต่
ติดเครื่องแล้วนะ อะ ถูกต้องคุณชิสา ไอตอนเอาคืนนี่แหละ
นี่เป็นเรื่องตอนนี้แหละค่ะ ก็คือแบบมือเนี่ยไปจับอืม
นี่ ทีนี้ก็บินเลย จริง เร่ง บินเลยจริง อุ้ยค่ะแล้วชนเข้าของกระจัดกระจายหมดตัวเธอเองก็คงจะเจ็บเหมือนกันนะนะคะ
ตอนชนนะคุณชิสาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหม
พลเมืองดีแถวนั้นเขาก็มาช่วยนะรวมไปถึงพนักงานในร้านก็ช่วยเหลือในการยกรถแล้วก็ดูว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
บาดเจ็บตรงไหนไหม แต่สักพักคุณผู้ชมหญิงสาวคนนั้นน่ะ ค่ะ
เป็นไง ขับรถ ออกไปเฉยเลย คือเรื่องของเรื่องน่ะจากการตรวจสอบตรงนั้นมันมันมีความเสียหายเกิดขึ้น อ้าว
ค่ะ คือปูนขอบประตูร้านน่ะแตกถังขยะล้มป้ายโฆษณากระจัดกระจายกระจกหน้าร้านมีร่องรอยถูกเฉี่ยวชน
แต่ไม่ถึงขั้นแตกเขามีการตีมูลค่าความเสียหายมา ก็คือ
สักประมาณเจ็ดพันบาท ตอนนี้ทางร้านสะดวกซื้อเขาก็แจ้งความเอาไว้แล้วเพราะว่าอยากจะให้ผู้หญิงคนนี้มารับผิดชอบนะคะ
ผมว่านะบางทีคนเราตกใจค่ะนะอาจจะขับไปเพื่อไปตั้งหลักก่อนหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามีหลายข่าวที่เราเล่ากันมาเนี่ยพอตกใจกลับไปตั้งสติก่อน
นี้ไงแล้วค่อยกลับมารับผิดชอบนะคะ
ที่หมู่เจ็ดบ้านโป่งไผ่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คนใช้รถมอเตอร์ไซค์ทุกคันแหละระมัดระวังอย่าประมาทอย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะคะ
คุณผู้ชมบางท่านส่งข้อความไลน์มาบอกเฮ้ยทำไมวันนี้เหลือแค่สองคนอีกคนไปไหน
เออไปหาเรื่องดีมาฝากพวกเราไงคะ
วันนี้นะน้องจูด้งจะพาเราเข้าทุ่งไปเลี้ยงวัวไล่ทุ่ง
เฮ้ยจะเลี้ยงหรือจะโดนไล่หรือจะยังไงไปตามพร้อมกันเลยค่ะในช่วง สะบัด ข่าว สบัด ทั่ว ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
สะบัดทั่วไทยวันนี้บอกเลยว่าวิ่งสะบัดจริงๆครับ

ฝูงวัวกว่าเก้าร้อยตัว
เพราะผมอยากนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวไล่ทุ่ง
เลยต้องหาข้อมูลจนมาเจอกับน้องภู
ที่เลี้ยงวัวไล่ทุ่งมากถึงเก้าร้อยกว่าตัว
ผมเลยตามมาเจอน้องภูที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแห่งนี้ครับ

ทำไมถึงตัดสินใจมาเลี้ยงวัวเยอะขนาดนี้ฮะ

เราเริ่มจากลบบุรีเดินไปจังหวัดไหนบ้างฮะ
ก็ต้องดูครับที่หน้ายะดีก็ไปเรื่อยไปครับ

ปีหนึ่งอะครับเรา ไปกี่จังหวัดบ้างครับ

ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี นครสวรรค์ครับอ่าชัยนาทลพบุรี สิงห์บุรี
ลูกน้องสี่คนวางแผนยังไง
เพื่อไม่ให้เขาแบบแตกแถว

ทีมเลี้ยงวัวของน้องภูก็มีรถเสบียงไว้

คุณผู้ชมเหมือนเป็นครัวเคลื่อนที่เลยนะครับ

เดี๋ยวนะฮะสี่คนนอนตรงนั้นหมดเลยเหรอฮะ นอนนี่สองคนครับผมผมผมนอนหัวแข้งหนึ่งครับนอนข้างบนครับ

คือแต่ว่าค่าใช้จ่ายอื่นเขาก็ช่วยด้วย

น้องภูครับคือมีทีมงานสี่คนมีรถสองคัน
นั่นหมายความว่าอีกสองคนขับรถและอีกสองคนก็คือต้อนวัวฮะ

ก็ไล่ตั้งแต่เช้าค่ำนะครับจนอีกวันหนึ่งไล่ข้ามคืนเลยครับ
ไลฟ์กลางคืนครับเพราะกลางวันรถมันเยอะ

ดูจะเป็นอาชีพที่ลำบากไม่น้อยเลยนะครับ

รายได้ของน้องภูจะสักเท่าไหร่
น้องภูเริ่มเลี้ยงวัวฝูงไล่ทุ่งอันนี้มาตั้งแต่

จะบอกเลยว่ารายได้เลี้ยงวัวขายแต่ละทีน้องภู

ตัวละสี่หมื่นบาทปีละเจ็ดสิบตัว
ลองคูณเล่นก็ตกปีละสองล้านแปดแสนบาท

ครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องปูมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับที่พานะครับมาดูวัวแบบนี้นะครับสนุกมากเลย
ตอนนี้ขอให้น้องภูไปดูวัวต่อแล้วกัน

ม เฮ้ยและจุดเริ่มต้นของการวิ่งสะบัดหนีตาย

เพื่อเก็บภาพสวยทางอากาศของฝูงวัว
ขณะกำลังเดินออกจากคอกกั้น
แต่เสียงโดรนคงไม่สบอารมณ์น้องวัวเท่าไหร่
ภารกิจหนีตายก็เลยเป็นอย่างภาพที่เห็นนี่แหละครับ
วันนี้ขอลาไปแบบฝุ่นตลบอย่างนี้นะครับ
ครั้งหน้าจะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนอีก

วันนี้สวัสดีครับ เนื้อวัว อย่านะ เออ เฮ้ยโดนโดนโคไล่ โดนโคไล่คุณถ้าเป็นคุณจูด้งเขาอาจจะกลัวถ้าเป็นคุณชนะคุณไม่กลัวใช่ไหมคะ ชอบ ไม่กลัว

แล้ว กลัวโดนจับได้ นะกลัวทำไมล่ะสนุกสนานกับน้อง

มากมายตั้งแต่เหนือใต้อีสานกลางตะวันออกตะวันตกชอบเที่ยวแบบไหนไปได้แล้วนะเพราะเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่เนี่ยเพิ่มให้อีกนะคะหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์
เริ่มจองหนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ
อ่าต้องมีการเปิดระบบให้จองเพราะฉะนั้นต้องจับตาให้ดีค่ะ
รีบเลยนะแต่ต้องไปเช็คเงื่อนไขกันหน่อย
แล้วรวมไปถึงไทม์ไลน์ด้วยจะใช้สิทธิ์กันยังไง
เริ่มเปิดระบบลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
แล้วจองที่พักเนี่ยก็ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
แล้วก็เริ่มพักได้ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคม
พูดง่ายต้นเดือนหน้าวันที่หนึ่งกรกฎาจองนะ
แล้วเริ่มเข้าพักวันที่แปดกรกฎานะครับ
ลงทะเบียนทั้งค่าตัวเครื่องบิน
โดยเป็นการเป็นตัวที่จองแล้วก็ออกเดินทางตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคม
ก็เช็คให้ดีว่าจะเดินทางอะไรยังไงวันไหนนะครับใช่
แผนกันได้เลยนะส่วนการเปิดให้จองโรงแรมวันสุดท้าย
คือยี่สิบสามตุลาคมเดินทางวันสุดท้ายคือสามสิบเอ็ดตุลาคมนะ
สำหรับการจองตัวเครื่องบินวันสุดท้ายเนี่ยคือห้าพฤศจิกายน
ทั้งหมดนี้ทุกคนที่จะลงทะเบียนเนี่ยต้องเข้าไปกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันเป๋าตังใหม่
ใครเคยใช้เสร็จแล้วก็ไปยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมว่าก็เที่ยวด้วยกันนี่แหละนะช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยว
ฉันเชื่อว่าหลายคนอยากไปเที่ยวมากนะแต่อย่าลืมนะสำคัญก็ยังคงต้องดูแลตัวเองเหมือนเดิมค่ะ
ครับคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยแม่ยายกับลูกเขยตัวแสบ

แม่ยายจะให้ลูกเขยช่วยเปลี่ยนก๊อกน้ำให้หน่อยมันเปิดไม่ออกดูสิลูกเขยเปลี่ยนยังไง
แล้วเรามี มันต้องมีข้อต่อใช่ใช่เดี๋ยวนี้
เนี่ยความหมายอะมันเอายางกระติกมารัดที่
สุดยอดมาก
ยอดมากเลยไอ้ลูกเขยตัวแสบ
บอกให้เปลี่ยนหัวก๊อกปลาปลาให้หน่อย
แหมนายมันเกินคนจริงเขาติดแฮสแท็กไปเลยนะ
ว่านายมันเกินคนจริง

แล้วแม่จะใช้ได้ไหมน้ำเนี่ยถามก่อน
เปลี่ยนแบบนี้จะยังไง อาจจะเปลี่ยนชั่วคราว
แล้วน้ำมันจะโผล่มายังไงคุณดูมันมีแต่ก๊อกนะนั่นน่ะ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
มาค่ะ

บางทีก็อยากจะถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงของตัวเอง

ให้ได้เห็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวเราด้วย

ดูสิว่าลูกเจี๊ยบทำไงเวลาโดนถ่ายรูปฮะ นี่ไง จิกเบ้าตา

คุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องแมวกินน้ำกันบ้างนะคะ

รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ

กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง